มาดูเรื่องร้องเรียนของสาวประเภทสองหน่อยนะคะ
สาวประเภทสองรายหนึ่งหน้าตาสะสวยสวยมากถึงขั้นเคยมงลงมาแล้ว
แต่เธอมีปัญหานะคะหลังจากที่ไปผ่าตัดศัลยกรรม
ก็คือการแปลงเพศค่ะปัญหาของเธอเนี่ยเกิดขึ้นหลากหลายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดที่มันไม่ตรง
การใช้งานมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์มันใช้งานไม่ได้
รวมทั้งสำคัญที่สุดคือเกิดแผลเน่าแล้วมีกลิ่นออกมาเนี่ยนะคะ
น้องคนนี้นะคะก็คือน้องอเก้าค่ะนายยนระวีใสสุพีอายุยี่สิบสามปีนะคะ
เอาเรื่องนี้ความเจ็บช้ำของตัวเองมาร้องขอความช่วยเหลือ
จากทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
บอกว่าไปทำศัลยกรรมแปลงเพศตกแต่งใบหน้าที่โรงพยาบาลแถวสาธุประดิษฐ์
เดือนเมษายนปีที่แล้วและไม่สมหวังอย่างที่คิดมันเกิดปัญหาขึ้น
เธอก็เล่าว่าผ่าตัดครั้งนั้นเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด สองแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
หลังผ่าตัดแปลงเพศปุ๊บกลับมารักษาตัวที่บ้านและคุณคนผ่าตัดแปลงเพศเนี่ย
กว่าจะรักษาแผลตัวเองให้มันหายเป็นเดือนนะ ต้องนอ่ นนิ่งๆเดือนแรกนี่คือต้องนอนนิ่งๆเลยนะคะ ใช
พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วรักษาตัวให้หายก็คิดว่าหายแหละแต่มันกลับเกิดแผลเน่าขึ้นมา ที่อวัยวะเพศอะ ครับ
แล้วก็มีกลิ่นเหม็นแล้วมีน้ำเหลืองไหลออกมาด้วยนะก็เลยไปหาหมอค่ะ
หมอก็รักษาต่อให้นะนานอยู่หลายสัปดาห์เธอก็เห็นว่าแผลดีขึ้นพอแผลดีขึ้นปุ๊บมีปัญหาอื่นตามมาอีก
ปัสสาวะค่ะปัสสาวะมันไม่พุ่งตรงออกไปทานโทษนะคะมันเฉียงค่ะเฉียงเข้าขา
แล้วต้องเตรียมทิชชู่ไว้เช็ดตลอดเลยมันเลอะขา มันมันทิศทางมันไม่ได้อะค่ะ
ที่สุดจนถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายคือช่องอวัยวะเพศมันไม่ลึกพอเธอบอกกับหมอว่าเธอต้องการความยาวของมันเนี่ย
เวลามีอะไรกับแฟน ขอโทษนะคะมันมันไม่ได้อะค่ะ

เมื่อสอบถามไปที่คุณหมอคุณหมอจะแก้ไขให้ได้ไหมแบบนี้
เพราะว่ามันเป็นผลต่อเนื่องจากการผ่าตัดครั้งแรกนะ
คุณหมอบอกว่าทำได้แต่ต้องเสียเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
เธอบอกว่าเอ้าหมอหมอไม่รับผิดชอบอะก็มือหมอนี่

ใช่ค่ะเอาฟังเสียงน้องหน่อยค่ะ
แล้วทำไมเลือกที่นี่ล่ะ ไปแต่ว่าตามดูตามที่รีวิวอะค่ะ ใช่ มันจะมีหมอ

ราคาเท่าไหร่ ราคาตอนนั้นอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ หนึ่งก็คือทำแบบ
ใช้เวลานานไม่ทำคือผมไม่รู้จริง เจ็ดหมื่นห้าพันบาททำ
สองอย่างพร้อมกัน ขอขอเปิดตอนศัลยกรรมหน้าให้ดูหน่อย
ทนายรณรงค์บอกว่าช่วยคดีนี้อยากช่วย
เดี๋ยวจะเริ่มประสานไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หมอและโรงพยาบาลจุดที่ไปทำมาเนี่ย
ให้มาเจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหาย
แล้วก็ฝากเตือนไปยังคนที่ต้องการทำศัลยกรรมด้วยนะ
เพราะว่าผลที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากได้เนี่ย
ก่อนที่จะไปทำอะไรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนด้วย
เพราะมันมีผลกับชีวิตของเธอโดยตรง
บางทีมันจะมีความเครียดสะสมเนอะ ถ้าเกิดว่าชีวิตมันเหมือนความรักก็พังเออเออเป็น ความเครียด
ร่างกายก็พังมันก็จะเครียดได้ เออกระทบไปหมดเลยนะครับ กระทบไปหมดเลย